กันที่นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เสริมความแข็งแกร่งของร่างกาย
ก่อนที่จะมีคิวอุ่นเครื่องเย็นวันนี้
เพื่อตัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุด สิบเอ็ด คนแรกค่ะ

กับทีมกำแพงเพชร เอฟ ซี เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ

ก็เน้นที่การเสริมความฟิต
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมอุ่นเครื่อง
โดยแบ่งการเตรียมความฟิตเป็นสองกลุ่ม

จักริดเวทพิรมจาก เอฟ ซี โตเกียว

โดยก่อนหน้านี้ก็มีนักเตะถอนตัวไปสามคนด้วยกันนะคะ
ก็คือพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลค่ะสุริยาสิงหมุ้ยจากเชียงรายยูเนเต็ด
และเจริญศักดิ์วงกรจาก แอร์ฟอร์ส เซ็นทรัล เอฟ ซี
ซึ่งหลังจากอุ่นเครื่องกับในช่วงเย็นวันนี้
ทีมชาติไทยก็จะเดินทางไปจังหวัดบุรีรำเวลา

นะคะไทยจะประเดิมสนามพบกับญี่ปุ่น
วันที่เก้าธันวาคมนี้ ยี่สิบนาฬิกานะคะ

หลังจากจบทวนาเมนต์นี้ก็มีโปรแกรมลงแข่งขัน

ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมปีหน้านี้ค่ะ